โอ้โหปลาเยอะมากเลยเนี่ยดูสิน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ปลามาแบบนี้
ฉวยโอกาสตกปลาเอามาทำอาหารกันดีกว่าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะวันศุกร์ตลอดจนถึงสุดสัปดาห์เนี่ย
เตรียมรับมือกับฝนตกหลายพื้นที่กันเลยค่ะแต่วันนี้ดูจากโมเดลแล้วนะคะ
ฝนจะตกกระจายทั่วประเทศพื้นที่ที่จะตกมากหน่อยก็จะเป็นภาคใต้ตอนล่าง
เช่นแถบจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนั่นเองค่ะ
หลายพื้นที่ของประเทศไทยชุ่มฉ่ำแล้วก็มีเมฆปกคลุมโดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศ
มาอีกแล้วตอนบนของประเทศเพราะปัจจัยอะไรคะเราเปิดไปดูแผนที่อากาศ
จะเห็นว่าห่อมฝนคือสัญลักษณ์รูปตัวแอลพูดให้เข้าใจง่ายแล้วกันว่าถ้า
เห็นตัวแอลเมื่อไหร่แปลว่าก็จะเกิดอากาศที่ทำให้เกิดฝนได้นะคะ
คือร้อนชื้นปนกันเนี่ยค่ะมีหลายลูกเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะ
เป็นสัญญาณว่าทำไมสุดสัปดาห์นี้จนไปถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าจะมีฝนตกเยอะ
ถ้าดูโมเดลเพิ่มเติมนะคะดูจากกลุ่มเมฆนี้แล้วกันค่ะ
สีฟ้าฟ้าเขียวนั่นคือเมฆเกาะกลุ่มกันหนาทึบนะคะ
นี่ขนาดว่าเป็นช่วงเช้าแบบนี้นะคะยังเยอะขนาดนี้
ถ้าหากว่าผ่านเที่ยงผ่านบ่ายไปแล้วนะคะปัจจัยของการก่อฝนก็จะเยอะมากขึ้น
และจะไล่มาตั้งแต่แนวตะวันตกของประเทศเห็นไหมคะ
ตั้งแต่แม่ห้องศรไล่ลงมาจนถึงภาคใต้เลยแล้วก็จะชัดหน่อยคือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเอง
เอาเป็นว่าเราดูโมเดลของฝนกันบ้างคุณผู้ชมจะได้คาดการณ์กันว่าใครจะต้องเดินทางไปไหนทำอย่างไรกันบ้างนะคะ
เช้าแบบนี้ค่ะกลุ่มฝนก็ก่อกลุ่มกันด้านตะวันตกของประเทศ
แล้วก็จะเคลื่อนตัวไปทางด้านตะวันออกคือแถบภาคอีสานนั่นเองค่ะ
เราจะเริ่มเห็นแล้วว่าฝนตกกระจายมาช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำ
กรุงเทพมหานครก็อาจจะครึ้มหน่อยนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกภาคอีสานก็จะได้รับฝนชุ่มฉ่ำมากขึ้นรวมถึงภาคเหนือด้วย
แต่ตอนเย็นเนี่ยค่ะสีเหลืองนะคะชัดกว่าพื้นที่อื่นก็คงเป็นพื้นที่ภาคใต้ยังไงระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มน้ำท่วมฉับพลัน
สำหรับคลื่นอ่าวไทยยังคงเบาค่ะแต่ว่าอันดามันนั้นนะคะคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่งออกไป
สีม่วงนี้คลื่นสูงสูงหน่อยระมัดระวังในการเดินเรือกันนะคะ
สำหรับฝนที่ตกลงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้เกิดผลกระทบมากมายเลยนะคะ
เกิดพื้นที่อะไรขึ้นบ้างคุณผู้ชมเราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลย
ตรวจสอบสภาพอากาศกันที่พังงาค่ะฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ
ทำให้คลื่นลมในทะเลบริเวณชายหาดนางทองมีกำลังแรงน้ำทะเลมีสีขุ่น
คลื่นเนี่ยสูงสองเมตรเลยนะคะขณะที่ลำคลองในบ้านลำพีอำเภอท้ายเหมือง
ก็มีน้ำป่าไหลลงมาทำให้ปริมาณน้ำนั้นเพิ่มขึ้นสูงเรื่อย
แล้วก็หลากเข้าท่วมสวนยางพาราสวนปามของชาวบ้านค่ะ
ถ้าหากว่าฝนยังไม่หยุดยังคงตกต่อเนื่องแบบนี้
คาดว่าน้ำจะท่วมเป็นวงกว้างเพราะฉะนั้นเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง
ให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดสำหรับพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะ
มาดูกิจกรรมเก็บตกวันแม่เมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะหลายหน่วยงานร่วมกันนำต้นกล้าเทียนสิรินธร
ขึ้นไปปลูกบนหน้าผาหินปูนในเขื่อนรัชประพาจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่ออนุรักษ์พันไม้
โดยต้นเทียนสิรินทรนั้นเป็นไม้เฉพาะถิ่นชนิดใหม่ที่พบได้ที่เดียวในโลก
ก็คือที่เขื่อนรัชประพานี่เองค่ะ มีดอกสีชมพูอมม่วงจะขึ้นตามหน้าผาหินปูนที่มีความสูงประมาณสองร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลค่ะ
ฉะนั้นเวลาปลูกเนี่ยจึงต้องปีนผาขึ้นไปวางกล้าแบบที่เห็นนี้นะคะ โดยเทียนสิรินธรจะออกดอกเบ่งบานมากที่สุดในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม
ก็ในอีกไม่กี่วันข้างหน้ายังไงรอชมกันด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เราก็ภาคภูมิใจนะคะแล้วก็อย่าลืมอนุรักษ์กันเอาไว้ค่ะ
ในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวช่วงฝนตกลงมาแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีแล้วค่ะที่ทำให้ปลานั้นกระดีกระดาได้น้ำสดชื่นแบบนี้
เราเองก็จะได้อาหารมาทำกินกันด้วยค่ะอยู่กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงให้มีความสุข
แล้วก็เสริมภูมิต้านทานได้แข็งแรงจะได้สู้กับโรคได้ด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนเห็นว่าปลาเยอะขนาดนี้คงจะต้องได้ขายด้วยล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าช่วยกันช่วยกันนะเดี๋ยวฉันจะทำเมนูอะไรดีนะวันนี้